เอาล่ะคุณผู้ชมคะดูความเคลื่อนไหวทางการเมืองกันหน่อยดีไหมคะ
เพราะว่ามีการปราศัยใหญ่ของพักพลังประชารัฐ
ที่นครราชศรีมาค่ะ
มีการนำกรอนของพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ไปมอบให้กับชาวโคราชด้วยนะคะ
หยอดคำหวานให้กับชาวโคราชบ้านเกิดของนายก
ในขณะที่พลังประชารัฐหยอดคำหวานค่ะ
ที่กรุงเทพมหานครคุณอภิษฎเวชชาชีวะ

เชื่อดเฉือนรุนแรงชัดเจนบอกว่า
ไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี
ครับคือเมื่อวานนี้นอกจากที่นายอภิษฎจะโพสต์คลิปวิดีโอนี้
เวทีดีเบตเวทีหนึ่ง The Standard Debate

เพราะคุณอภิษฎพูดคำพูดเดียวกับที่เขาโพสต์ไว้
แล้วพูดย้ำสองรอบช้าช้าชัดชัดอย่างนั้นเลย
แต่สิ่งที่มาเพิ่มความ ร้อน แรงอีก ก็คือเพราะการสืบทอดอำนาจ
เมื่อคุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
ซึ่งมาจากพักอนาคตใหม่และร่วมดีเบตวงเดียวกัน
ได้พูดถึงคุณอภิษฎแต่ไม่ได้เอ่ยนามนะ
แต่หลายคนก็ตีความได้ว่าพูดถึงคุณอภิษฎนั่นแหละ

ไม่สนับสนุนพลเอกประยุจันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี
ส่วนคุณธนทรขึ้นพูดต่อบอกว่า
ไม่ใช่แค่ไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์
แต่ต้องไม่สนับสนุนพลังประชารัฐด้วย
เพราะตอนนี้มีบางพักพูดว่าไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์
แต่บางพักนี่แหละที่อาจจะสนับสนุนพักพลังประชารัฐ
เพื่อถือโอกาสที่จะให้ตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรี
นี่คือคำพูดที่ร้อนแรงของนายธนทร
ซึ่งคุณอภิษฎก็อยู่ในเวทีเดียวกัน
แต่ก็ไม่ได้มีการคือต้องบอกว่าเป็นเวทีดีเบตที่ร้อนแรงและเข้มข้น

อย่างที่บอกค่ะว่านายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์ค่ะ
แถลงจุดยืนทางการเมืองอีกครั้ง
หลังจากที่มีการโพสต์คลิปนี้ไปนะคะ
แล้วก็ที่คุณอภิษฎบอกว่าไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์
เพราะว่ามันคือการสืบทอดอำนาจสร้างความขัดแย้ง
และขัดกับอุดมการของประชาธิปัตย์ที่ประชาชนเป็นใหญ่
อีกหนึ่งวลีเด็ดของคุณอภิษฎก็คือ

พูดเสียงแข็งเลยนะ หมดเวลาเกรงใจแล้วครับอืมใช่
ช่วงค่ำเมื่อวานนี้ค่ะบนเวทีประสัยของพักประชาธิปัตย
ที่สนามฟุตบอลศูนย์เยาวชนเขตหลักศรีนะคะ
นายพิสิทธิ์ก็กล่าวย้ำถึงจุดยืนของพักประชาธิปัตย์เลยว่า

ไม่ทิ้งอุดมการไปร่วมกับคนคอรัปชั่น
และปฏิเสธวิถีการสืบทอดอำนาจที่นำมาสู่ความขัดแย้งด้วย
ถึงได้ใช้คำว่าไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกต่อ
แล้วก็ตอบกลับนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจที่ตั้งคำถามนะคะว่า
แล้วถ้าไม่ร่วมรัฐบาลกับพักพลังประชารัฐ
หมายความว่าจะไปร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทย
เหรอเอาไหนขอฟังซิ ครับ ประเทศไทยก็เคยมีบทเรียนมาแล้ว
กับความพยายามสืบทอดอำนาจว่าสุดท้ายเนี่ยมันจบลงอย่างไร
มันจบลงที่ความวุ่นวาย
เราจึงปฏิเสธแนวทางนี้
วันนี้พอผมบอกว่าไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์
มาแล้วครับคุณสุริยะ

แล้วมันไม่กลับไปดูคลิปแรกวะ

หาเหตุผลที่จะให้คนมาเลือกตัวเองไม่ได้
ก็มาขู่ว่าให้กลัวทักษิณให้กลัวพักเพื่อไทย

ชีวิตผมยังไม่เคยร่วมกับพักไทยรักไทย

ต้องบอกว่าหลังคุณอภิษฎเขาเฟี้ยวฟ้าวขึ้นเยอะเลยนะ นะฮะ
เพราะว่าทางด้านของพลังประชารัฐเขาแบ่งกลุ่มแบบนี้
ปกติพักอื่นจะแบ่งแบบพักฝ่ายประชาธิปไตย
กับพักสืบทอดอำนาจนะฮะ
แต่ถ้าพลังประชารัฐเขาแบ่งเขาแบ่งเป็นหนึ่ง
พลังประชารัฐสองพักเพื่อไทยและสามพักประชาธิปัตย

ใช่เขาก็เลยถามคุณอภิษฎว่าถ้าไม่จับพลังประชารัฐ
ก็ไปจับกับเพื่อไทยเหรอนะครับก็ถามไว้แบบนี้
ก็ต้องไปดูเวทีประสัยใหญ่ของพลังประชารัฐครับ
บริเวณลานจอดรถตลาดเซฟวันจังหวัดนครราชศรีมาที่ก่อนหน้านี้
คิดว่าจะมีผลเอกประยุทธ์มาขึ้นเวทีด้วย

ก็ขนแก่นนำพักขึ้นเวทีอย่างพร้อมเพลียงเลย
กลางชาวโคราชที่ไปร่วมฟังปราศัยจำนวนมาก
นายสนทิรัฐสนทิจิรวงเลขาธิการพักบอกว่า
การเมืองไทยในขณะนี้มีสามคั่วอย่างที่บอกไป
พลังประชารัฐเพื่อไทยประชาธิปัตย์สามคั่วเท่านี้
หากเป็นแบบนี้หลังเลือกตั้งประเทศคงเดินต่อไปไม่ได้
เดี๋ยวแปลว่าอะไรแปลว่าอะไร

ก็นั่นแหละบอกว่าอาจจะเดินไปไม่ได้แล้วทำยังไงดี

เลือกลงคะแนนมาให้หมด
ที่พลังประชารัฐไงเพื่อหยุดการเมืองสามขั้ว

ตอนนี้แต่ละพักเขาก็ทำยุทธศาสตร์แบบนี้
ถ้าจะเลือกเลือกให้มันเสด็จน้ำ

แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพักไม่ได้มาร่วมปราศัยด้วย
แต่ส่งคำกรอนมาถึงชาวโคราช
ตกใจตรงคำกรอนมีคำว่าพลังประชารัฐด้วย

อย่ายอมให้คนผ่านมาผลาญชาติ
แผ่นดินนี้พลังประชารัฐอาสารวมคนไทย

ฟังเสียงเขาร่ายบทกรรมดีกว่านะครับ
การเมืองที่เขามีอยู่ เขาทำงานให้ประเทศชาติให้พี่น้อง ทำได้ดีทำได้จริงที่ผ่านมาพวก คงไม่ต้องเมื่อยตุ้มลุกขึ้นมาตั้งพรรค นะครับพี่น้องแต่พวกผม ไม่เหนื่อยเลย ไม่ผิดหวังเลยที่เราอาสาเข้ามา
ทำงานให้พ่อแม่พี่น้องในเวลานี้
พี่น้องครับ สิบกว่าปีที่ผ่านมา พี่น้องเราประสบกับอะไรมาบ้าง
มีแต่ความขัดแย้ง แก่งแยกชิงอำนาจ ทำงานให้พี่น้องได้ จริงๆไหม
ทำได้แล้วทำดีต่อเนื่องมาไหม มีการขัดแย้งมาตลอดเวลาใช่ไหมพี่น้อง
พรรคพลังประชารัฐเกิดมาวันนี้ เราไม่มีปัญหาไม่มีอดีตเช่นนั้นพี่น้อง

ก็ประกาศบอกว่าจะเดินหน้าทำกิจกรรมทางการเมืองต่อ
มีการตั้งกลุ่มชื่อว่าก้าวต่อไปเพื่อประชาธิปไตย
หมายคือต่อต้านการสืบทอดอำนาจนะคะ
นางสาวธิติมาฉายแสงอดีตผู้สมัครพรรคไทยรักษาชาติ

ขอให้วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม เข้าคูหากาพรรคฝั่งประชาธิปไตย

ซึ่งเรื่องนี้ก็เลยทำให้มีการตั้งคำถามกันในวงกว้างอีกว่า
เอ๊ะทำไมอดีตสมาชิกพักไทยรักษาชาติ
ถึงออกมาสนับสนุนพักอนาคตใหม่
แทนที่จะเป็นพักในตระกูลเพื่อไทย
นี่ก็การเมืองร้อนแรงนะครับคุณผู้ชมครับ
ในช่วงของใกล้โค้งสุดท้ายเต็มทีในการหาเสียงเลือกตั้งนะครับ